พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เหตุการณ์นี้คือรถเก๋งสีขาวพยายามแซงรถกระบะ

ทำให้รถกระบะซึ่งสวนมาเนี่ยเขาเสียหลักไปชนรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
สรุปแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นกับรถยนต์สี่คันด้วยกันนะคะ
และมีผู้ที่เสียชีวิตเป็นคุณตาอายุแปดสิบปี
รถเก๋งคันต้นเหตุตอนนี้ขับรถหลบหนีไปนะคะ
หลานผู้ตายเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ารถเก่งเขาแซงไปก่อนนะแซงไป
รถคันที่มาชนคนคันที่ติดกล้องเนี่ยคือเขาหลบไม่พ้น
มันเป็นช่องทางที่แคบมากแค่สองเลนสวนเท่านั้นเอง
สรุปเหตุการณ์นี้ผู้ที่เสียชีวิตคือคุณตาอายุแปดสิบปี
นั่งมาในรถคันที่มีกล้องนี่แหละนะคะสภาพศพตอนนั้นคือ
ทะลุกระจกออกไปอยู่บนฝากระ
โปรงรถเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูกชายซึ่งเป็นคนขับค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะทางหลวงหมายเลขยี่สิบสอง
ถนนสายนครพนมสกลนครเขตบ้านหนองย่าไซกับตำบลวังตามัวอำเภอเมืองนครพนมค่ะ
เส้นทางนี้ตามที่ภาพคุณผู้ชมเห็นคือกำลังเกาะสร้างอยู่
ปรับปรุงขยายช่องทางการจราจรนะคะ
ไปชนประสานงากับกระบะนิสันนาวาร่าสีบรอนหมายเลขทะเบียนขอนแก่น
เป็นเหตุให้นายพิษราชบัณฑิตอายุ แปดสิบ ปี เป็นอดีตนักการพานโรง
โรงเรียนบ้านวังตามัวจังหวัดนครพนม
เสียชีวิตส่วนคนขับลูกชายนะคะชื่อวนายวิทยาอายุห้าสิบปีบาดเจ็บสาหัส

และลูกสะพ้ายนั่งมาที่เบาะด้านหลังได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนรถกระบะนิสันนาวาร่าคันที่มาชนประสานงา
ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
ชื่อว่านายคัมภีร์ศรีนาแคร์อายุสามสิบห้าปี
ส่วนรถกระบะคันสีขาวอีกหนึ่งคัน
ที่ถูกรถนิสสันนาวาร่าชนท้ายได้รับความเสียหายค่ะ
ไปฟังหนึ่งในคนขับรถซึ่งประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
กล้องหน้ารถนี้จับภาพไว้ได้ทั้งหมด
ซึ่งหลานผู้ตายเองซึ่งเป็นคุณตาอายุแปดสิบปี

นี่คือวีดีโอและภาพจากกล้องหน้ารถพ่อผมซึ่งถูกชน
ปู่ผมเสียชีวิตพ่อและญาติบาดเจ็บสาหัส
ใครที่ขับรถผ่านช่วงเวลานั้นมีกล้องหน้ารถ
เห็นเหตุการณ์รบกวนขอความอนุเคราะห์แจ้งบ่อแสด้วยนะครับ
คันสีขาวหมายถึงรถเก๋งที่แซงตั้งแต่เป็นต้นเหตุคันแรกเนี่ย
แซงไม่พ้นทำให้กระบะคันที่ขับสวนเลน
หลบมาชนรถพ่อผมฝากถึงเจ้าของรถคันสีขาวด้วยว่า
ถ้าคุณรู้คุณมาแสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับ
หรือใครที่รู้จักเขาบอกด้วยนะครับ

แต่คนที่รับผลของการกระทำตอนนี้เป็นทุกข์อย่างมาก
สำหรับทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง สายนครพนมสกลนคร
อยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงนครพนมนะคะ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงก่อสร้างขยายช่องการจราจรจากสองคือขยายให้เป็นสี่นะคะ
ระยะทางที่ก่อสร้าง สามสิบ กิโลเมตร
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มีการปรับปรุงแก้ไขเพราะมีการเอาดินมากองเป็นคันคูทั้งสองฝั่ง
ทำให้ช่องการจราจรมันคับแคบลงไป
และไม่มีไหลทางด้วยเพราะว่ามันมีแต่กองดินเต็มไปหมดเลยนะคะ
ช่วงฝนตกน้ำก็ยังขังอีก
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาบ่อยครั้งด้วย
เพราะว่าดินเวลามันโดนน้ำมันก็ลื่นนะคะ